สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ
คู่กัดสะบัดข่าว น้องจูด้งว่าไหมมันมีใครสักคนหนึ่งกำลังอู้อยู่
คือพลังมันไม่มายังไงไม่รู้ เอ๊ ดูบอลดึก
ก็ฝรั่งเศสเมื่อคืนไง ไทยก็เป็นฝรั่งเศสนะครับแชมป์เก่า
เลยนะเหลือสองทีมเด่นที่หลายคนก็พูดมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าอาเจนกับฝรั่งเศสนี่แหละ
น่ามีลุ้นเพราะฉะนั้นดูบอลกับไทยรัฐทีวีวันที่สิบแปดเนี้ยนะคะ
ก็ลุ้นกันไปแต่ก่อนวันที่สิบแปดคือวันที่สิบเจ็ดอย่าลืมนะจ๊ะ
มาเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคกับไทยรัฐ
เพราะว่ามีรางวัลให้ด้วยบุญลุ้นกันมูลค่าสิบห้าล้านบาท
ยังไงซะเดี๋ยวเราจะมาย้ำถึงเรื่องนั้นนะฮะ
แต่ก่อนอื่นย้ำถึงเรื่องของอะไรต่างที่มันแพง

เราแบบว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะเข้าถึงเรา
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนไปด้วย
เรื่องของเรื่องที่บอกว่าอะไรที่มันจะแพงเนี่ยก็คือน้ำมัน
ล่าสุดน้ำมันปาล์มราคาขึ้นอีกแล้วครับ
เอาจริงราคาน้ำมันปลาในปีนี้มันขึ้นขึ้นลงนะ
ถามว่าเคยขึ้นไปแพงสุดไหมมันก็เคย

แล้วล่าสุดมันจะขึ้นอีกเขาบอกว่าจะขึ้นอีกขวดละประมาณสองบาท
แล้วมันขึ้นแบบข้ามคืนพรวดเดียวเลย
ทางกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะครับว่าจากการสำรวจตลาดในกรุงเทพ
พบว่าราคาน้ำมันปาล์มสำเร็จรูปบรรจุขวดหนึ่งลิตรเนี่ย
เมื่อช่วงต้นสัปดาห์สักวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นอยู่ที่ขวดละ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาท
แต่เพียงแค่ชั่วข้ามคืนคุณผู้ชมเอ้ย
หลังวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา

บางคนไม่ทันดูไงเวลาเราไปซื้อน้ำมัน
เอาจริงคุณชิสาคุณจูด้ง

บางทีไม่ได้ดูราคาถูกไหม ใช่

ก็จะเป็นประมาณสักห้าสิบถึงห้าสิบสองบาท
แต่ละยี่ห้อมันก็จะไม่เหมือนกัน

เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ในปีหน้าเนี่ย

ไปถึงขวดละ เจ็ดสิบบาท

มันมีเหตุผลนะคุณชิสาคุณจูด้ง

ทำให้ขาดแคลนวัตถุดิบในการมาผลิตน้ำมันปลา

และมีเรื่องของนโยบายรัฐบาลนะครับ
ที่นำปาล์มไปผลิตเป็นพลังงาน

ไปผลิตเป็นพลังงานเชื้อเพลิง

มันก็มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตบ้าง
คนลำบากจะต้องไปเป็นโจรเป็นขโมยถูกไหม
ล่าสุดเนี่ยโจรไปบุกร้านทองกลางตลาดนะคะ
แล้วไปช่วงกลางวันนะคะสุดท้ายโดนตำรวจจับได้อยู่ดีค่ะ
เนอะ อ้าวไม่ร้องเลยอะ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ

เฮ้ย
ที่เห็นอยู่นี้เป็นการสมมุติค่ะ
เป็นการซ้อมแผนของคุณตำรวจสภ.คลุ้ง
ไม่น่าล่ะ คนถ่ายคลิปก็ถามเอาพวกเธอทำไมไม่ร้องล่ะ

ดูดูโจรสมมุติรายนี้

ถูกต้องจริงแล้วเขาคือคุณตำรวจนะ
เป็นคุณตำรวจนายหนึ่งที่สวมบทบาทเป็นโจร มาลองสมมุติเหตุการณ์ดูว่า
วันที่เกิดเหตุเหตุการณ์เป็นยังไงเนี่ยค่ะพอโจรวิ่งออกจากร้านจริงแล้วต้องร้องกรี๊ดตกอกตกใจกันใช่ไหม

แต่พอทำเหตุการณ์สมมุติแล้วทุกคนเงียบสนิทเลย

แต่เอาจริงแล้วเหตุการณ์นี้ไม่ขำเลยนะคะ
เพราะว่าโจรปล้นทองอะเนาะคุณ
มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการสูญเสียแหละ
ร้านทองร้านนี้คือร้านทองแม่กิมตีนะคะ
ตั้งอยู่หน้าตลาดสดเทศบาลอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยได้สร้อยคอทองคำประดับพลอยโกเมน
พร้อมพระเลี่ยมทองน้ำหนักสองบาทไปหนึ่งเส้น
เขาก็เกาะเหตุแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
ทางชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่มาเลยค่ะ
มาตรวจสอบนะคะโดยสั่งการให้ชุดปราบรามพิเศษออกติดตามตัว
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่นะคะ
คือพยายามที่จะทำลายหลักฐาน
แล้วก็ปลอมแปลงรูปภัณฑ์สันธารให้ตำรวจตามไม่เจอ

เขาสารภาพนะคะว่าเขาเนี่ยทำจริงแต่ทำเพราะอะไรไปฟังค่ะ
น้องเป็นไงทำไมถึงก่อเหตุเนี่ยเอาเงินไปทำอะไร

ผมมีตังค์ซื้อเหล้าครับ โอ้เอาไปซื้อเหล้าเนี่ยนะ
ครับอ๋อมีปัญหาทางบ้านอะไรเปล่า
ไม่มีครับ เมียว่าอะไรเปล่า ไม่มีครับ เออ

รู้เลยครับ ฝีมือดีทั้งนั้นเลยครับ
ขนาดผมเปลี่ยนชุดเขายังจับผมได้เลยครับ
โอ้โหตำรวจขุงเก่งนะเนี่ย
สรุปเขาเป็นโจรจริงป่ะเนี่ย
เพราะท่าทางการยอมรับหน้าตานี่ไปทางนั้นหมดแล้วนะ
ทำไมยิ้มกลิ่มขนาดนี้ดูคุยสนุกสนาน

เออเขาก็บอกว่านี่เขาก่อเหตุจริงคุณชนะ

คิดดูแล้วกันเหตุผลแต่ละคนมันแปลกจริงนะ

ตำรวจไปตรวจค้นรถมอเตอร์ไซค์ก็เจอสร้อยคอทองคำของกลางพร้อมกับอาวุธปืนพกสั้นหนึ่งกระบอกด้วย
อะก็ทำแผนไปประกอบคำรับสารภาพจริงคราวนี้ทำจริงแล้วนะ
ส่วนสาเหตุที่ต้องมีการซ้อมแผนแบบนี้เพราะ

ทางพนักงานร้านค้าเขาก็เลยอยากจะให้มีการซ้อมแผนกันหน่อยเนาะเพื่อที่จะได้ป้องกันเหตุเอาไว้
แล้วตอนนี้มันเป็นประเด็นในสังคมไงทั้งสองท่าน
หลังจากที่มีโจรบุกไปชิงทองที่ตราด
เนี่ย เดี๋ยวนี้ร้านทองแทบจะมีปืนวางเอาไว้ ทุกกระบอกทุกที่แล้วใช่ คุณได้ ดูในโซเชียลไหม ใช่ไหม เจ้าของก็ถือปืนออกมาเลยแล้ว ล่าสุดพ่อค้าทองหยิบทองหยอดฝอยทองก็ซื้อปืนไว้ ดูครับผมว่าโจรต้องกลัวร้านทองแล้วนะ ตอนนี้ เออ
แล้วนะ ซื้อเหมือนกันเหรอ ปืนแก๊ปของเล่น เออมันก็เป็นแบบนี้คือพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องระแวดระวังมากขึ้นด้วยนะ
ใช่ครับเอาไปดูเรื่องนี้ครับ
ชุดขาวห่มขาวใช่ว่าจะใจเย็น
ชีคนนี้ครับเขาไปหยุมหัวคนไข้เหตุเพราะว่าไม่ให้แสงคิวครับ
โอ้โห เนี่ยวุ่นวายเลยคุณผู้ชมครับ ครับ
หญิงนุ่มขาวห่มขาวแต่งกายคล้ายชีพามครับ
เพราะเปิดศึกหยุมหัวกับคนไข้ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดสุราชธานีครับจนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ย
ต้องเข้ามาช่วยกันห้ามอย่างชุนละมุนเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ
ชีคนนี้นะเขาบอกเขาขอแซงคิวแม่ลูกคู่หนึ่งครับ
แต่โดนปฏิเสธโอ้โหขอแบบนี้ใครจะให้เลยฮะ
ปฏิเสธไปปุ๊บเอ้าไปด่าเขาอีกแล้วก็ไปตบลูกสาวเขานะฮะ
ในรอบแรกเนี่ยเสร็จแล้วพอรอบที่สองไม่พอใจ

แล้วก็พาหญิงที่นุ่งขาวห่มขาว

แต่ก็พูดเกลี้ยกล่อมได้ไม่กี่คำ

วิ่งหนีเจ้าหน้าที่อีกทีนึง
และเจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งตามกันจับวุ่นเลยครับ
เดี๋ยวไปดูภาพตอนวิ่งกันหน่อยฮะ
วิ่งหนีแบบนี้มีการตะโกนบอกห้ามถ่าย

ทิ้งส่วนมากเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นทุกข์
แล้วก็ไปนุ่งขาวเพราะคิดว่าจะละทุกข์ได้
นี่ก็เป็นเหตุวุ่นวายในโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็อยากให้ใจเย็นกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ที่ใส่มันก็ไม่ใช่ว่าจะใส่แล้วใจเย็นไง
ใช่มันไม่เกี่ยวมันก็เป็นแค่เครื่องแบบบ่งบอกเฉยนะคะ
แต่ว่าเขาป่วยไหมเขามีอาการทางจิตอย่างไร
ต้องไปตามต่อนะใช่ค่ะมาเรื่องนี้กันบ้างนะครับเขาว่า
ความหึงเป็นเหตุแท้ตัวสามีหึงภรรยากลัว
กลัวเมียจะไปมีกิ๊กก็เลยตามไปที่ทำงาน
แต่ไม่ได้ตามไปคุยนะไปทำร้ายร่างกายเขาอะครับ
โอ้โห บอกไว้ก่อนนะไอ้ความรุนแรงเนี่ยเราไม่ได้สนับสนุนนะฮะ
แต่ภาพนี้เอามาให้ดูกันมันจะได้เป็นหลักฐานสำคัญว่า
นายคนนี้มีพฤติกรรมรุนแรงกับผู้หญิงคนนี้
คนที่เจ็บนะฮะก็คือนางสาวพัชรีแก้วกลนะฮะ
อายุสี่สิบห้าปีเป็นพนักงานโรงแรมครับ
ส่วนผู้ชายที่สวมหมวกกันน็อกบุกเข้ามาเนี่ย
ชื่อว่านายสมศักดิ์อายุสี่สิบแปดปีเป็นสามีของนางสาวพัชรีนั่นเอง
อย่างที่เห็นมาถึงไม่พูดไม่จาทำร้ายร่างกายเธอแล้วเนี่ย
โอ้โหพยายามจะกระทืบไปที่หัวพูดง่ายอะ
ดูสิอ้าวโอ้โหโอ้โห

ออกไปข้างนอกแล้วขับขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยครับ

คุณผู้ชมฮะนางสาวพัชรีนะครับ

อยู่กินกับนายสมศักดิ์เนี่ยมาจนมีลูกสาวด้วยกันสองคน
คนหนึ่งอายุสิบเจ็ดอีกคนอายุสิบแปด
เมื่อช่วงกลางปีฮะเธอน่ะออกมาทำงานเป็นพนักงานโรงแรมที่เกิดเหตุนั่นแหละ
มาเป็นพนักงานโรงแรมก็หวังจะหาเงิน
มาเป็นเงินค่าใช้จ่ายในครอบครัว
แต่ระยะหลังฮะสามีเกิดอาการหึงหวง

หาว่าเธอนอกใจแอบไปมีกิ๊ก
จนมีปากเสียงกันทุกวันนี้เธอนอนร้องไห้อย่างนี้โอ้โหแตกนะครับ
หัวแตกเลยนะครับเธอบอกว่าเธอเหนื่อยและเบื่อมาก
เลยขอแยกทางออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ได้ประมาณสักสามวันมั้ง
เนี่ยตัวสามีก็เลยยิ่งโกรธยิ่งโมโห

สุดท้ายเธอไม่คิดนะว่าจะบุกมาทำร้ายเธอ
ถึงที่ทำงานแบบนี้แล้วตามภาพที่ทำเนี่ยโอ้โหเป็นการกระทำที่รุนแรงมากนะครับ
ใช่ เจ้าหน้าที่นะครับเขามาถึงก็ประถมพยาบาลเนาะ
แล้วก็พาไปทำแผลที่โรงพยาบาลพัทธลุงต่อไป
แล้วก็แนะนำให้กับผู้หญิงคนนี้ด้วยนะว่าไปดำเนินคดีซะ
เอาเลยต้องดำเนินคดีเลยไม่งั้นเดี๋ยวย่ามใจเดี๋ยวมาทำอีก
ไม่ใช่ว่าเป็นสามีเป็นญาติเป็นคนใกล้ชิดจะดำเนินคดีไม่ได้นะคะ
คนใกล้ชิดนี่แหละทำกันได้ลงแบบนี้มันต้องเจอซะบ้างต้องโดนซะบ้าง
ให้ไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้หน่อยนะคะหรือต้องดำเนินคดีก็ว่ากันไปตามเหตุและผลนะคะ ใช่นะครับ
เรื่องนี้พี่แท็กซี่คนไหนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไลน์มาคุยกับเราหน่อย
คือพี่แท็กซี่คนนี้ครับเขาไปรับหนุ่มสองคนเป็นชายฉกรรจ์กลางดึกเลยแล้วเปลี่ยวด้วย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปดูฮะ พี่ ผมตกงานกันสองคนเลยเนี่ย แล้วผมโดนตำรวจจับ ก็คือชื่อเหลืองผมพูดเลยครับ
มีแค่นี้จริงพี่ ผมก็ เท่าไหร่ครับ
โทษที เดี๋ยว ช่วยผม อ่า ครั้งหนึ่ง อ่า
ยี่สิบแต่แล้วแล้วจะไปแล้วจะไปไหนต่อ ก็ลองเดินเดินไปหา
แล้วคุณจะมีเงินไหนซื้อน้ำกิน

นี่นะครับก็ในคลิปเนี่ยฮะเล่านิดนึงคือพี่แท็กซี่เนี่ย
บอกว่าตัวเองเนี่ยเขาขับรถกลับจากไปรับส่งผู้โดยสารที่พัทยา
แต่ระหว่างทางขากลับครับเป็นช่วงดึกนะ
มีชายหนุ่มสองคนนะเขาก็โบกรถ
พี่แท็กซี่ก็จอดรับครับทั้งที่ดึกเนี่ย
เขาบอกเขาไม่ควรจะรับผู้โดยสารนะ
เมื่อรับขึ้นมาแล้วก่อนที่พี่สองคนนี้เนี่ยจะลงจากรถ
เขาบอกว่าไม่มีเงินอ้าว
พี่แท็กซี่ก็บอกนับเหรียญหน่อยได้เท่าไหร่
นับได้ ยี่สิบ บาท เพื่อจะให้เป็นค่ารถ
แต่พี่แท็กซี่ก็ยังใจดีเนาะ

ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเอายี่สิบบาทนั้นคืนไป
บอกว่าเอาไปซื้อน้ำดื่มระหว่างทางเถอะ
จะว่าไปมันก็ดูเป็นเรื่องที่มีน้ำใจนะ
แต่ถ้าอีกหนึ่งมุมเนี่ยมันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะคุณจูด้งนะ

แต่การที่รับสองหนุ่มขึ้นมาแบบนี้แล้วเป็นชายฉกรรจ์ด้วย
ในอีกมุมหนึ่งนะเขาก็มองว่าเฮ้ยมันอาจจะอันตรายหรือเปล่า
อาจจะโดนปล้นอะไรก็ได้เพราะว่ามันก็เปลี่ยวด้วย
เป็นอีกมุมหนึ่งที่พี่แท็กซี่เนี่ยหลายคนก็อาจจะเจอเหมือนกัน
อันนี้ยังดีที่สองคนนี้เขา ไม่ได้ทำ อะไร แต่ ก็
แล้วเขาใจดีสู้เสือด้วยนะเขาบอกเออเอาเงินไปเถอะยี่สิบบาท

นี้ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นได้
เขาก็เลยเอามาเตือนด้วยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็
ก็ต้องระวัง สักนิดหนึ่งสำหรับ ใครที่ ขับรถ แท็กซี่ในยามค่ำคืน กลับจากพัทยา แล้วระหว่าง ทางมี
นะครับนี่ จริงนะเรื่องของรถแท็กซี่
เขาเรียกว่าการกั้นกันระหว่างผู้โดยสารกับคนขับเนี่ย

แต่ยังไม่ได้มีการทำเรื่องนี้อย่างจริงจังอย่างในเมืองนอก
เขาจะมีฉากกั้นเลยระหว่างคนขับกับผู้โดยสาร
บางทีจะเป็นกรงเหล็กหรือบางทีก็จะเป็นเหมือนอาคลิลิกแบบนี้
ที่กั้นเอาไว้เพื่อความปลอดภัยกัน
เขาจะมาจู่โจมจากด้านหลังอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
แต่ว่าแท็กซี่บ้านเราเนี่ยก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่บ่อย

ต้องทางกรมการขนส่งทางบกพิจารณาดู
ว่าจะพัฒนายังไงในการให้บริการแท็กซี่นะครับ

เขาเจอเหตุการณ์คนแอบเก็บเงินค่าจอดรถ
จริงแล้วจุดนี้เขาจะให้จอดฟรีในช่วงเวลาสิบห้านาที
แต่ปรากฏว่ามีคนแอบลักไก่มาเก็บเงินค่ะ

หนูมารับคนออกที่หมอชิดนี่ต้องจ่ายให้ใคร คุณป้าตอบหนูหน่อย ไม่หนูถามป้าเนี่ยเก็บเก็บตังค์ให้ใคร หนูจ่ายก็ได้เนี่ย หนูถามว่าเก็บตังค์ให้ใคร ป้าไม่เอาเบื่อ

เก็บให้ใครคะป้าเพราะจริงอะสิบห้านาทีจอดฟรี
หนูจอดแค่สิบนาทีเองแล้วป้าเก็บตังค์เก็บไปให้ใคร
พอโดนถามแบบนี้ลุกหนีไปเลยบอกเบื่อไม่เอาไม่เอาแล้ว

เล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะว่าคลิปที่เห็นเนี่ย
มาจากพี่ที่เขาขับแท็กซี่เขาถ่ายเอาไว้ค่ะ
ที่เขาขับรถเข้าไปในสถานีขนส่งหมอชิด

ก็รู้รู้กันนะคะในบรรดาคนขับรถแท็กซี่ด้วยกันว่า
จุดนี้นะคะถ้าไปจอดรถไม่เกินสิบห้านาทีจะจอดฟรี
ครับแต่ก็รู้รู้กันอีกแหละว่า
จะมีการลักไก่มาแอบเก็บเงินค่าจอดไป
พี่แท็กซี่คันนี้ก็รู้รู้แก้ว
รู้เหมือนกันว่าคุณป้าคนนี้มาขอเก็บเงิน

ตรงนี้เขาให้จอดฟรีป้าไม่ยอมตอบเนี่ย

เขาก็เลยนำคลิปนี้มาร้องเรียนผ่านเพจอยากดัง
โดยให้ข้อมูลบอกว่าจริงแล้วจุดนี้จะต้องจอดฟรี
ถ้าหากจอดไม่ถึงสิบห้านาทีนะคะ
แต่คนเก็บเงินตรงบริเวณทางออก
พอเห็นว่าแท็กซี่จะได้ผู้โดยสารมา
ก็เลยเรียกว่าขอเก็บเงิน
เขาบอกว่าระบบออกใบเสร็จออกไม่ได้
เพราะมันไม่ถึงสิบห้านาทีแต่ก็ขอเก็บเงิน
อ้าวมันไม่มีเหตุผลอะ
คนขับรถแท็กซี่ก็เลยถ่ายคลิปมานะ
บอกว่าแม้ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงต้องเป็นข่าวซะทีล่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยก็คงมีการแอบลักไก่เก็บเงินแบบนี้
คงไม่หลาบไม่จำคงต้องโดนอะไรบ้างล่ะนะคะ

หรือว่าใครที่จะเข้าไปในสถานีขนส่งหมอชิด

คือเอากรณีที่แบบมาแวะรับผู้โดยสารเออ
แวะส่งผู้โดยสารโฉบขึ้นโฉบลงแบบนี้ก็คือได้นะคะ

ก็ต้องคิดแหละว่าเอ๊ะมันเข้ากระเป๋าเงินใคร
แล้วเคยมีคนร้องเรียนไปยังบริษัทที่รับสัมปทานนะคะ

แต่สุดท้ายก็มามีปัญหาแบบนี้อีก
ก็อย่างที่เขาบอกใช่ไหมเป็นข่าวทีก็
ก็หยุดไปทีก็ทำไม่ถูกไปทีนะคะ
เรื่องนี้เราก็ไม่ได้อยากจะกล่าวโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แต่นำมาให้ดูกันว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน
ดังนั้นถ้าใครจะไปจุดนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
แล้วก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย
ให้ทำถูกต้องตามกฎกติกาด้วยนะคะ

คืออย่างนี้ฮะเวลาไปจอดรถเนี่ยบางทีเราลงไปทำธุระ
กะว่าทำธุระแป๊บเดียวสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้
แล้วให้เด็กอยู่ข้างในอันนี้สำคัญมาก
คิดว่าเดี๋ยวเข้าเกียร์เอาไว้แล้วดึงเบรกมือมันจะอยู่
บางทีไม่อยู่นะอุทาหรณ์สอนใจอีกแล้วครับท่านครับ
อ้าวเป็นยัง ไงทีเนี้ยไหลไปไกลเลยล่ะครับ ภาพจากกล้องวงจรปิด โอ้ เออ
บันทึกเอาไว้ได้นะจะเห็นว่ารถเก๋งคันนี้
จอดอยู่ข้างทางนะแล้วคนขับลงไปซื้อของ
แต่ไม่ทันได้ดับเครื่องไงจู่โอ้โหเนี่ยฮะ
เหมือนกับว่ามีเด็กสองคนเปิดประตูรถจากด้านหลัง
ไหลไปแบบนี้ไหลข้ามฝั่ง
ไปชนร้านค้าฝั่งตรงข้าม โอ้โห

เพราะคนน่ะหนีออกมาหมดแล้ว ครับ

ไปอยู่ตรงตัวดี
ก็แปลว่าเป็นเกียร์ที่สำหรับออกรถปกติเลย
ตอนลงมาไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมเรา

แต่สักพักอยู่รถมันไหลคุณผู้ชม

เพราะว่าคนขับเขาก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า
ก็ ก็เข้าเกียร์เนี่ย

นี่คุณเห็นไหมเด็กโดดออกมาเลยอะ

ก็เลยเลื่อนเลื่อนจากไอ้ตัวพี

หรือบางทีถ้าเกิดว่าไปเข้าไว้ที่ตัวเอ็น
มันยิ่งเลื่อนไปที่ตัวดีง่ายมากขึ้น

ร้ายแรงอะไรส่วนร้านค้าที่ถูกพุ่งชน

เพราะว่าเจ้าของรถก็คงจะต้องไปชดใช้

เรื่องที่แบบประมาทไงต้องยอมรับว่าประมาทจริงๆที่สตาร์ท สตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้แล้วก็ปล่อยให้เด็กอยู่ในรถ
อันนี้ดูไปแล้วก็ต้องระมัดระวังจริงๆนะคะ ใช่อันตรายนะครับดีนะที่ไม่มีรถสวนมาแล้วก็ชนนะฮะไม่งั้นจะ

คือหนุ่มคนนี้เขาไปกินอาหารเสร็จแล้วเช็คบินออกมา

เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนุ่มเขาเลยขอใบกำกับภาษีกับร้านหน่อย

เลยว่าเรื่องนี้มันแปลกหรือเปล่าครับ

ในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ

จากยอดค่าอาหารค่าอาหารต่อหัวเนี่ย

ทางผู้โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยยินดีจ่ายนะ
แต่ขอใบกำกับภาษีด้วย

จึงออกใบกำกับภาษีให้ไม่ได้
ไม่ได้จดแวดแต่คิดค่าแวดเพิ่ม ใช่

สต์เตือนใครที่จะไปร้านนี้ก็ระวังกันด้วย
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น

เรื่องของการจดอะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยแล้วบาง
คนเขาบอกว่าจำนวนไม่บอกว่า
แวดเนี่ยเก็บได้แต่ว่าส่งใครกัน
ก็แล้วแท็กหาสรรพากรด้วย

ใช่เพราะว่าเรื่องแบตเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ส่งสรรพากร
แต่ว่าถ้าจดอะมันถูกต้องแต่อันนี้เหมือนแบบว่าไม่จ

มันก็สงสัยไงว่าอ้าวแล้วจะไปอยู่ที่ใครล่ะ

ทางร้านเขาก็ออกมาโพสต์นะฮะ
บอกว่าเนี่ยยอมรับเลยว่าทางร้านเนี่ย
ไม่ได้ศึกษาเรื่องการเก็บแวด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างละเอียดและดีพอ
อย่างไรก็ตามลูกค้าที่เคยจ่ายเงินแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไป
นำหลักฐานการโอนครับหรือใบเสร็จ
เพื่อมาขอคืนเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ร้านได้เลย
และเพื่อเป็นการขอไถ่โทษนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง
วันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าเนี่ยทางร้านบอกว่า

และสำหรับลูกค้าที่เคยจ่ายเงินไปแวด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปเนี่ย
ถ้าจะเข้ามาที่ร้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้เป็นส่วนลดรวมเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับอะ
นอกจากนี้ทางร้านเนี่ยยังได้โพสต์แจ้ง
ทางกรมสรรพากรได้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่ร้านแล้ว
ทั้งใบอนุญาตประกอบกิจการทั้งเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มแวต เจ็ด
ซึ่งทางร้านก็น้อมมารับผิดตามคำสั่งของเจ้าพนักงานทุกประการแล้วนะครับ

จริงการไปกินร้านอาหารมันก็จะมีค่าหลายอย่างเนาะ

ก็มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทางร้านเนี่ยก็ต้องต้องคิดดูให้ดีถ้าถ้าไม่บวกเนี่ยมันก็อาจจะเข้าเนื้อได้
แต่ว่าต้องทำอย่างถูกต้องนะครับมีใบกำกับภาษีอย่างถูกต้องด้วย ถูกต้อง

ยวเลยใช่ไหม เออ เดียวเลย
บางทีก็ต้องเช็คหน่อยนะคุณชนะบางทีคิดขาดคิดเกินอย่างนี้

ใจปล้ำเหลือเกิน ไม่ไม่ปล้ำอะใจปล้ำอย่างเดียว
ไม่ได้ปล้ำนะปั้มเขาบอก
จ่ายเงินก็จ่ายกันไปนะคะถ้าหากเราได้สิ่งที่พอใจมันก็ดี
ถ้าเราไปกินโต๊ะจีนเวลาเราไปช่วยงานบุญงานบวชงานแต่งส่วนใหญ่เป็นโต๊ะจีน

แต่ถ้าอยากเราไปกินโต๊ะจีนแบบนั้นก็ต้องรองานถูกไหม
รอคุณจูด้งบวชอย่างเงี้ย รอคุณชนะแต่งแบบเนี้ย แต่เมื่อไหร่อะก็ไม่รู้ถูกไหมแต่ เดี๋ยวนี้เขามีโต๊ะจีนแบบใหม่แบบ Delivery อยากกินเมื่อไหร่โทรหาได้เลยจ้า โอ้โห อ่า ครับ
ค่ะเพื่อนๆโต๊ะจีนเดลิเวอรี่วันนี้มีลูกค้าสั่ง สาม เซตนะคะกิกซี่ก็ต้องตื่นมาเตรียมน้ำจิ้ม
ต่างๆ เตรียมน้ำราดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำบรรจุภัณฑ์มารองผักให้สวยงามเมนูแรกเป็น appetizer ข้าวเกรียบ ตามด้วยออเดิร์ฟร้อนค่ะ เมนูต่อไปค่ะหมูยอดผักค่ะ ถือว่าเป็นเมนู recommend แล้วก็เป็นเมนูไฮไลท์ ส่วนเมนูต่อไปนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลย
กับเป็ดอบน้ำผึ้งค่ะปลาทับทิมนึ่งมะนาว
ข้าวผัดปูนะคะ กินคู่กับต้มยำน้ำข้น
อร่อยจึ้งมากจริงๆ ปิดท้ายด้วยน้ำสตรอเบอรี่ร้อยแก้วค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็นำมาใส่ถุงนะคะ
เตรียมแพ็คส่งลูกค้าเลยค่ะทุกคนส่งถึงที่เลยนะ
โอ้โหอยากโทรตอนนี้เลยค่ะให้มาส่งไทยรัฐหน่อยได้ไหม
ร้านนี้ชื่อว่า ร้าน โต๊ะ จีน สมศักดิ์นะคะ วันนี้มี ลูกค้า สั่งสาม เซตนะคะกิซี่ก็ต้อง ตื่นมา
เขาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
นครปฐมเหรอใช่เอาจริงนครปฐมเนี่ย
ผู้ประกอบการร้านโต๊ะจีนเขาดังนะ
ดังแล้วก็เยอะหลายเจ้าเลยนะคะ
อย่างเจ้านี้ค่ะเขาก็คิดค้นกลยุทธ์การขายแบบใหม่
ปกติก็ต้องรอออกงานซึ่งผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมา
ก็ทำให้ไม่มีงานใช่ไหมร้านนี้เขาเลยปิ๊งไอเดียเอาแบบนี้ละกัน
เป็นโต๊ะจีนเดลิเวอรี่ไปเลย
อยู่ที่ไหนอยากกินเมื่อไหร่โทรสั่งก็ได้
เดี๋ยวจัดไปเสิร์ฟแบบเต็มที่เลยค่ะ
อย่างโต๊ะจีนชุดหนึ่งเนี่ยนะคะราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท
ประกอบไปด้วยอาหารคาวหวานแปดรายการ

ก็คือข้าว เกลียบเป็นออเดิร์ฟ อ่า ออเดิ ร์ฟร้อน ก็จะมี ขนมจีบ ไส้กรอกจ้อ ไก่ไข่เยี่ยวม้าหมู แผ่น นะ มะนาว ข้าวผัด ปูนะ คะ กิน คู่กับ ต้มยำน้ำข้น อร่อยจึ้งมาก จริงๆโอ้เคย เห็น
เมนูที่สามคือขาหมูยอดผัก

เมนูสี่เป็ดอบน้ำผึ้งต้องมีนะเมนูเป็ดอะ

ปลาทับทิมนึ่งมะนาวแล้วก็ปิดท้ายหนักข้าวผัดปู
และยังมีต้มยำน้ำข้นให้สดร้อนด้วยค่ะ
ของหวานตบท้ายด้วยสตอเบอรี่ลอยแก้ว
ก็ดีแต่ถ้าเป็นผมผมขอรีเควสได้ไหม

ชอบเหมือนกันเลยเออนะเผือกใส่เผือกด้วยนะคะ

มาเลย เอาเป็นว่าโทรแล้วกันโทรไปสั่งเผื่อเขามีเมนูให้เราเลือกนะคะ

อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะ

เดี๋ยวผมบวชเดี๋ยวผมบวช เออ บวชบวชพระ

คุณกิ๊กซี่เฮนะคะที่นำมาแชร์กันค่ะ

ปิ้งไก่ร้านนี้อร่อยเด็ด
แล้วก็ที่สำคัญบอกเลยว่าอยู่ไม่ไกลด้วย
ติดตามในช่วงของสบัด รอบ กรุง สบัด รอบกรุง

ส้มตำบ้างล่ะซุปหน่อไม้บ้างล่ะ

แล้วเขาบอกว่ามีมากมายหลายเมนูนะ

ทีเด็ดก็คือปีกไก่อบนี่แหละ

ค่ะดูเขาทำเยอะมากแต่ก็ขายดีมากด้วยนะ
จริงโอ้โหแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้น
แล้วถ้ามีโอกาสคุณไปลองสั่งดูกับเมนูอื่นบ้าง
อย่างเช่นผัดซีอิ๊วเส้นหมี่

เห็นเมื่อสักครู่เหมือนเป็นไข่เจียวอะไรสักอย่าง
โอ้โหดูไข่เจียวฟูกรอบเลยนะ

รีบไปเลยกับร้านส้มตำไก่ย่างคุณติ๋ว
อยู่แถวหน้าชุมชนเปรมประชา
ดอนเมืองนะจ๊ะไปเลยเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ

เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูงานเข้าค่ายของเด็กนักเรียน
บอกเลยว่ามีอีกหนึ่งตัวตึงจะตึงขนาดไหนติดตามในช่วง

ยิ้ม มันหนีไปแล้วโหทำไมไม่หนีนะ
ท่างูเทรนด์ใหม่เลยนะครับเนี่ย
นี่ดูดู งูมันจะฉกช่วย หลบทัน ดู
หลบทันหลบทันตลอด ยังไงกดคอทุบทุบทุบ ถ้าทุบไม่ทันเดี๋ยวครูกระทืบเลย ตายไปแล้ว คราวนี้
เตรียมมือให้ดีแล้วไปล้วงกล่องมหาเศรษฐีกันค่ะ โหกล่องมหาเศรษ
ทำเรื่องแล้วครับทุกคนมาดูพี่คนนี้กันว่าเขาจะหยิบได้กี่ใบกี่ใบไม่สำคัญครับแต่ดู
ใบที่พี่เขาหยิบได้สิ โอ้โห แบงค์พันทั้งนั้นเลยอะเราเลยโชว์ลูกค้าหน้าร้านไปหนึ่งที เก่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกัน พี่ในเครื่องแบบสุดเท่คนนี้เลย
เราให้เวลาทั้งหมด เจ็ด วินาทีหยิบได้กี่ใบเอาไปหมดเลย นี่ทุกคนดูสิเขาหยิบได้แบงค์พันอีกแล้วอะตายตายผมตายเจ๊งแน่ๆเลยเก่งจริงๆเลยนะครับเนี่ยไหนมารอดูพี่คนนี้กันครับเจ็ดวินาทีเท่านั้นหยิบ

งค์ใหญ่ออกอีกแล้วทำไมมันหยิบง่ายจังเนี่ยพี่เขาดีใจสุดๆไปเลยครับนี่นะครับ
เขาได้แบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแล้วก็แบงค์ยี่สิบไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็โชว์เอนตัวเป็นหนึ่งทีระวังปวดหลังนะครับพี่ เฮ้ย โอ้อย่างนี้โอเค โอ้ น่าไปเหมือนกันนะคือซื้อทองก็ซื้อเสร็จสับเรียบร้อย
เขาก็จะมีโปรโมชั่นให้ล้วงเงินในกล่องมหาเศรษฐีกล่องนี้
ทางร้านเนี่ยเขาจะให้เวลาเจ็ดวินาทีในการควานหาเงินที่อยู่ในกล่อง

แต่เราต้องมือไวพอในการงับ
ในการกำเงินให้มันออกมาได้

โปรแบบนี้ดีเหลือเกินถูกใจนะคะ

ห้างทองสิริเยาวราชค่ะ
อยู่ที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ใช่

คือช่วงปีใหม่เนอะคนที่เขามีเงินเก็บมา
เขาก็จะซื้อทองเก็บเอาไว้หรือไม่ก็ซื้อไปของขวัญของฝากก็ว่ากันไป

เหมือนเป็นค่าธรรมเนียมในการที่

เออเนี่ย
เราก็ต้องซื้อทองไว้บ้างถูกต้องไหมคะ
ก็คือนี่แหละใครที่สนใจถูกไหมก็ไปได้ไปลุ้นได้นะคะที่ร้านทองแห่งนี้

เวลาอยู่นะคุณชนะยังมีเวลาเดือนกว่านะ
เวลามี ที่ไม่มีตังค์ แต่ เงิน

ทำให้คุณเล่น เอาไหม เอาขอบคุณมาก
เลย ดีดีดีดี เออดี

วิธีรัดวิธีหนึ่งก็คือเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคกับไทยรัฐ

อาเจนติน่าหรือฝรั่งเศสครับ
ส่งกันมานะฮะผ่านทางปรายศนียบัตรนะ
คุณไปซื้อเอาแบบแรกนะคุณจูด้ง
ซื้อเอาไปศนียบัตรแล้วก็เขียนมาจากอาเจนติน่าหรือฝรั่งเศส

คุณก็ส่งมาเลยทั้งฝรั่งเศสกับอาเจนติน่า

แล้วก็ของรางวัลโอ้โหมีเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นทองคำรถยนต์บัตรกำนันต่าง
ของรางวัลจัดหนักแบบจัดเต็มเลยสี่ปีมีครั้งเดียวนะครับ
ลุ้นกันง่ายเลยฮะซื้อปรายศนีย์ทายผลสองช่องทางอย่างที่บอกไปนะครับผม
ต้องบอกว่าอีกสามวันเท่านั้นถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้ส่งมากันเยอะนะครับ
นี้วันพฤหัสส่งมาได้ถึงวันเสาร์ เออสิบเจ็ดนะเรื่องเวลาสำคัญมากนะ
ต้องก่อนเที่ยงคืนรีบส่งมาค่ะ
พักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหมหาบัณฑิต
เรียกว่ามหาเศรษฐีดีกว่ามั้ง เอาดูเอาแล้วกันว่าทำไมทำไมถึงได้ชุดแบบนี้
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เห็นว่าช่วงนี้หลายมหาวิทยาลัยเขามีงานรับปริญญากันเหรอ
ก็จะมีงานแบบว่าโชว์สีสันต่างของมหาบัณฑิตใช่ไหม

คนนี้ครับน่ายินดีน่ายินดีอย่างมากเลยล่ะครับ
มหาบัณฑิตจะไปเดินแคทวอล์กไหนฮะ เหมือนงานแฟชั่นโชว์เลยฮะ

ลัยกรุงเทพซึ่งช่อง TikTok ของทางมกรุงเทพเขาเอามาลงเองนะ
โอ้โห ถ่ายเองลงเองเลยดูสิแล้วเขาขนานนามนี่ว่านี่คือปีกนางฟ้าขนาดใหญ่
ทำจากอะไรเงินเงินสดล้วน แบงค์เทาไหมอะ
เออก็เลยถูกขนานนามว่านี่คือปีกนางฟ้ามหาเศรษฐี
โอ้โหสวยและรวยมาก
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับมหาบัณฑิตท่านนี้และบัณฑิตจบใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ
ไอเดียการมอบของขวัญมันต้องบันเจิดแบบนี้แหละนะคะ
ลากันไปด้วยคลิปน้องหมาเล่นสนุกกับคนครับ

ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ